มาดูเรื่องนี้กันหน่อยก็ขายปริศนากันต่อ
ผู้ชายคนหนึ่งเป็นศพนิรนามถูกพบอยู่ที่นนทบุรีคุณผู้ชมค่ะ
สภาพศพนี่ก็คือถูกฆ่าปาดคอ
แล้วหมกร่างเอาไว้ริมกำแพงที่ย่านบางกรวยนะคะ

ตำรวจแพทย์เวรชุดพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบค่ะ
ริมกำแพงปูนซอยวัดจำปาที่บางกรวยนนทบุรี
สภาพศพมีไม้อัดทับอยู่
นอนคว่ำหน้าสวมเสื้อยืดสีดำกางเกงยีนขายาว
แล้วตรงลำคอถูกของมีคมปาดคอ
ข้อเท้าขวาถูกมัดด้วยเชือกฟางสีเหลืองค่ะ
นี่คือสภาพศพที่ไปเจอแล้วไม่รู้เป็นใคร
ไม่มีเอกสารอะไรประจำตัวเลยนะคะ
มีเพียงสร้อยสแตนเลสห้อยพระซุ้มก่อ
แหวนเงินที่นิ้วกลางของมือซ้าย

มีใครรู้จักผู้ชายคนนี้บ้างนะคะ

ปลอกกระสุนปืนไม่ทราบขนาดหนึ่งปลอก

พ่อค้ากับข้าวรถพุ่มพวงชื่อว่านายอติวิทย์
เป็นคนพบศพก็บอกว่าเมื่อวานนี้ช่วงค่ำ
เขามาจอดตรงนี้แหละจะขายของให้ลูกค้า
แต่พอจอดรถแล้วได้กลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงมาก
ก็เลยเอาไม้เขียดูโอ้โหจะช็อกค่ะ
เห็นศพก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบนะคะนี่แหละค่ะ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวเราก็ไปตามความคืบหน้าเรื่องนี้
กับพนักงานสอบสวนสพบังกรวยก็บอกว่า
ตั้งแต่พบศพจนถึงเวลานี้ยังไม่มีใครมาแจ้งความคนหายเลยนะคะ
มีชาวบ้านคนหนึ่งจากคลองห้าปฐุมธานีมาแจ้ง
ญาติเขาเป็นผู้ชายอายุสิบเก้าปีหายไปตั้งแต่ยี่สิบแปดมีนาคมที่ผ่านมา
แจ้งความไว้ที่สนโคครามญาติก็ส่งรูปถ่ายมาให้ดูเปรียบเทียบแล้ว
ไม่น่าจะเป็นคนเดียวกันเพราะว่าสร้อยคอก็ไม่เหมือนกับสร้อยคอที่พบ
ชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดนนทบุรีและชุดสืบสวนสพบังกรวย
ตอนนี้ก็ประชุมกันค่ะตามล่าตัวคนร้าย
ก็ไปดูกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุและใกล้เคียงนะคะประสานชุดพิสูจน์หลักฐาน
ตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้งเพื่อหาพยานวัตถุเพิ่ม
ตอนนี้ก็มีการนำเอาลายนิ้วมือของผู้ตายไปตรวจเปรียบเทียบในฐานข้อมูล
คือต้องดูก่อนว่าเขาเป็นใครแล้วก็ไล่กันไป
แนวทางการสอบสวนเบื้องต้นสันนิษฐานว่าน่าจะถูกฆ่ามาจากที่อื่น
แล้วนำศพมาทิ้งอำพรางหรือไม่ก็อาจจะเป็นแรงงานต่างด้าว
เพราะว่าโอ้โหคือถ้าดูจากสภาพแล้วพฤติกรรมการฆ่านี่ก็โหดเยี่ยมมากทีเดียว
มีการปาดคอมีการมัดข้อเท้านะคะเนี่ยค่ะ